รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไม่มีไข่จะทอดสักใบเลย
เรื่องอดเนี่ยเป็นอยู่บ่อยไหม?
ที่เป็นอยู่เนี่ยอดมื้อกินมื้ออดมื้อกินมื้อเนี่ย

ก็สังเกตอยู่บางทีเขาก็ไม่ดิ้นนะคะ
สวดมนต์ภาวนาขอให้เขาปลอดภัยค่ะ
เขาออกมาครบสามสิบสองประการแค่นี้แหละค่ะ
จะนั่งหรือจะยืนได้หมดได้หมด

เต็มขวด สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับเปิดมาไทยรัฐ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
เวลาดีแบบนี้เป็นเวลาที่เราจะได้รับแรง

แล้วก็ได้ชมเรื่องราวของเหล่านักสู้ชีวิต

เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

รายการของนักสู้ชีวิต

ไม่ยอมแพ้กับชีวิต
เป็นรายการของนักสู้ทุกคนนะครับ
รายการของเราก็รออยู่ตรงนี้ค่ะ
พร้อมเงินที่ไม่มีวันหมดค่ะ
ใครที่มาแล้วร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยค่ะ

หนึ่งล้านบาท
วันนี้เราก็อยู่กับคุณบัวนะคะ
ผู้หญิงที่ท้องหกเจ็ดเดือน
ที่มีจิตใจที่เรียกได้ว่าแกว่งเหลือเกินคุณผู้ชม

แล้วก็ไม่มีสตางค์ด้วยค่ะนะคะก็

แล้วลูกในท้องก็ยังต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนนะฮะ
ซึ่งเธอเองก็จนปัญญา
สามีก็ต้องไปทำงานไกล
เพื่อปากท้องของตัวเธอเอง
ของลูกในท้องแล้วก็ลูกอีกคนนึง
เราไปชมภาพชีวิตของคุณบัวกันอีกครั้งหนึ่ง

ชื่อทิติมา นามสกุลขวัญรักษา
ชื่อเล่นชื่อบัว อายุ สามสิบหก ปี
ตอนนี้กำลังตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ห่วงภาวะจิตใจตัวเองค่ะ
เพราะว่าเครียดกลัวมันมีผลกระทบต่อลูกค่ะ

เดี๋ยวหนูก็จะลืมตาออกมาดูแล้ว
ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่นะลูกนะ

เข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงค่ะ
วันไหนที่เหนื่อยมากเหนื่อยสุดก็ ไปไม่ไหวก็ไม่ไป
บางทีนอนอย่างนี้ ลูกก็ มาจุกตรงลิ้นปี่
หายใจไม่ออกเหมือนเขาตัวใหญ่แล้วค่ะ

เดือนละพันห้ารวมน้ำไฟก็สองพันค่ะ

แฟนไปทำงานที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เมื่อก่อนผมมาทำงานรับจ้างช่างเชื่อมครับ
เชื่อมเหล็กเชื่อมออกงานตามโครงการไซส์ใหญ่ๆนะ

สามหมื่นสี่หมื่นแต่ละงานเจ็ดแปดวันอย่างนี้ครับ

เพราะเขาก็ทำเบิกมาเงินไม่ถึงผม
แล้วก็เขาก็เท้าใหญ่ก็เอาไปหมดครับ
ไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุนสามหมื่นจ้ะ
จ่ายดอกเดือนละ หกพัน บาทค่ะ
รู้ว่าดอกเบี้ยมันแพงแต่มันก็จำเป็นนะพี่

ถ้าเราไม่เอาเงินตรงนี้มาเราก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน

ถ้าไม่มีจ่ายเราก็กลัว กลัวเขาจะมาทำร้ายเราแล้วเรากลัวเราจะไม่ได้
กับแม่แล้วยิ่งเราท้องด้วย คิดท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่แต่ก็สู้เพื่อลูกค่ะ
จนจนแทบไม่เคยที่ถึงขั้นไม่มีกินขนาดนี้เลยค่ะ
เคยหิวขนาด ตัวสั่นเลยค่ะ
ไม่มีไข่จะกินเลยก็มี
ไม่มีข้าวจะหุงก็มี

แต่แม่ก็จะ พยายามหาให้หนูกินให้ได้

หนูอยากอยู่พร้อมหน้าครอบครัวค่ะ
หนูอยากจะอยู่กับแฟนกับลูกค่ะ

นี่รู้หรือยังว่าลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบอะไรทั้งนั้น

เป็นหนี้เงินนอกระบบอยู่สามหมื่นกว่าบาทค่ะ

น่าจะเกือบ หลักแสนแล้วมั้ง

เพราะว่าถ้าส่งดอกไม่ได้ปุ๊บมันจะเป็นเงินต้น
ทันที คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้

เหงา ก็เข้าใจ

ครับ

ร้องได้

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันที่ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกิน

กระทั่งข้าวจะหุงแล้วก็ไม่มีไข่จะทอดค่ะ

ก็เดินออกมาจะขับรถไปขอยืมเขา

แล้วจะทำยังไงเพราะว่าวันนั้นมันมันก็มืดแล้วมันหิวเนอะ จ้ะ
ก็เลย ตัดสินใจขอยืมพี่ข้างบ้านก็ได้ไม่ต้องรถเราก็ขี่ไม่ได้
แล้วก็ไปขอเขายืมสามสิบบาท
ซื้อไข่ยี่สิบ
มันหิวน้ำแข็ง กินน้ำแล้วมันไม่เย็น
ก็เลยซื้อน้ำแข็งอีกแปดบาท

วันนั้นไม่กล้าเล่าให้เขาฟัง กลัวเขาคิดมาก
เขาเป็นหอบด้วยกลัวอาการเขาไอ้นี่ขึ้นก็

เนี้ย จ้ะให้เขาสบายใจ อืม
เรื่องอดเนี่ยเป็นอยู่บ่อยไหม?

ก็บ่อยค่ะ

ก็บางครั้งก็สองสามวัน
บางทีเขาสงสารเขาก็ให้นมให้กล้วย
คือวันหนึ่งไม่ครบสามมื้อ

ใช่ไหมมีสามมื้อบ้างสองมื้อบ้างมื้อเดียวบ้าง
แล้วลูกชายเนี่ยเห็นอาการเราไหมเขาเคยถามไหม
ไม่บอกเขาแอบแอบ กลัวเขากลัวเขาเสียการเรียน
คือไม่อยากให้เขาอดเรายอมยอมอดแต่ให้ลูกชายได้กินนะคะ
พี่บัวลูกรู้ไหมว่าพี่บัวไม่มีตังค์
เขารู้รู้เป็นบางครั้งบางครั้งก็บางครั้งก็ไม่มีจริง
บอกดังแม่ไม่มีตังค์นะลูกแม่มีแค่นี้
หนูเอาไปแค่นี้ได้ไหมก็ไปนับเหรียญบาทให้เขา
อย่างนี้ส่งผลอะไรกับลูกในท้องไหมพี่บัวเนี่ย
ที่เป็นอยู่เนี่ยอดมื้อกินมื้ออดมื้อกินมื้อเนี่ย
จับสังเกตมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ?
ก็สังเกตอยู่บางทีเขาก็ไม่ดิ้นนะคะ
เพราะว่าปกติถ้าช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้เขาก็จะดิ้น
แต่อันนี้เขาไม่ดิ้นนะคะเขาไม่ดิ้นเขาไม่ถีบ
แล้วเห็นบอกมีอาการท้องแข็งด้วย

แข็งแบบนอนอยู่อย่างเงี้ยเราจะตะแคงไปซ้ายอย่างเงี้ย
บางทีเรานอนซ้ายดันขึ้นก็มี

มันก็ยังดันอยู่อะไปข้างขวาก็ดัน

หงายก็ยิ่งดันมันมันเหมือนกรดไหลย้อนมันมาแน่นตรงหน้าอกอะค่ะ
หายใจไม่ออกบางทีลุกขึ้นมานั่งตอนตี
หนึ่งตีสอง แล้วแต่ค่ะ เหนื่อยค่ะ

กลัวไหมกลัวลูกจะไม่สมบูรณ์ไหม

โทษนะคะแต่เนื่องด้วยพี่ก็ขาดสารอาหารไปมาก
อาทิตย์หนึ่งอดมื้อกินมื้อนะ

สวดมนต์ภาวนาขอให้เขาปลอดภัยค่ะ ให้เขาออกมาครบสามสิบสองการแค่นี้แหละค่ะ ครับ
อันนี้ไม่รู้นะพี่บัวถามไว้เป็นวิทยาธารนะสำหรับคนอื่นนะคะ
ที่อยู่ในฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ
คือถ้าเราท้องแล้วเราไปฝากท้องกับโรงพยาบาลของรัฐ
เราจะไม่มีสิทธิ์อันตราสาวลูกเราเหรอถ้าเราไม่มีเงิน
ก็มีประกันสังคมแล้วค่ะ แต่ว่าคือเราต้อง สำรองจ่ายก่อนทุกครั้ง ครับ

แต่ว่าเราไม่สามารถสำรองจ่ายได้เพราะเราไม่มีสตางค์

นี่คือความลำบากหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้น

ใช่แต่เราไปเอายานี่เราก็ต้องจ่ายเหมือนกันค่ะ

ทีนี้กินยาสม่ำเสมอไหมคะ
กินค่ะกิน แต่ แต่มีอยู่ มีอยู่ครั้งนึง
เขาให้จำกัดมาเดือนนึงใช่ไหมคะ
แต่ยาบำรุงมันมันดันแตกไปสามเม็ด
ละเอียดเลยก็แบบ ทำไงดีเนาะ อืม
ก็จะไปก่อนก็ไม่ได้ก็รอตังค์
ก็เลยคิดว่ากินกล้วยนี่แล้ววะ

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย

ใจคุณบัวเนี่ยอยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
อยากได้หมดค่ะแต่คอยเขาออกมาครบสามสิบสองประการ
ทีนี้เตรียมตัวยังไงกับลูกบ้าง
พี่บัวเนี่ยรอการต้อนรับเนี่ยขาดเหลืออะไรนะตอนนี้
เห็นเขาพูดกันว่าต้องเตรียมพระองค์พระอ้อม

เดี๋ยวจะไม่ดีอะไรบอก อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เตรียมไม่มี
อันนี้ไม่มี นะไม่มี
ก็คือต้องฝากความหวังไว้กับวันนี้แหละ
ได้มาออกรายการของเราเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้กำลังใจ

ทั้งในนี้แล้วก็ที่เขาดูอยู่ที่บ้านเนี่ยได้
ให้เป็นแบบนิวบัว
พี่บัวนะนะทำไปด้วยกันร่วมมือกันมานะพี่บัวนะ มากอดทีนึงมาโอ้ไม่เป็นไรนะ
อยู่บ้านคนเดียวพี่คงเศร้าคงคิดถึงแฟนด้วยแต่แฟนพี่ก็ไปทำงานเพื่อพี่นะพี่

มีอยู่แล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาทร้องมาแล้วหนึ่งเพลง
ใช้ตัวช่วยไปแล้วสองตัวช่วยยังเหลือตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ใช้
เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท

นี่แหละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
พี่บัวค่ะเพลงอะไรเนี่ย

เรื่องเนื้อเพลง พอไหวไหม?

ไม่ไหวใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งวิตกนะ
ถ้าไม่ไหวมีตัวช่วยหาพี่บัวนะ
ตอนนี้คุณบัวมีแล้วหนึ่งหมื่นแน่นะครับ
เป็นของคุณบัวถ้าคุณบัวไม่ไหว
ตัวช่วยก็ไม่รู้จะเลือกได้มันจะช่วยได้ไหม
ก็บอกผมว่าหยุดก็รับหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าจะสู้ตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่งใช้ได้
ในนั้นมันยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่นะครับเปลี่ยนเพลงก็ยังอยู่

ได้ฟังเพลงต้นฉบับ ช่วยได้ทั้งนั้นเลย

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

เสียงเล็กแต่ว่าสู้เว้ย
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คือแผ่นที่สองกับแผ่นที่ห้า

แผ่นที่สามแผ่นที่สี่แผ่นที่หก แผ่นไหนครับ
ถ้ามันเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยคุณบัวรับสองหมื่นเลยแล้วไม่ต้องร้องนะครับ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นยังไงก็ต้องร้อง
ตัวช่วยที่คุณบัวเลือกนะครับแผ่นที่หก ก็คือ
ยังไงก็ต้องร้องนะครับบัว
แต่ว่าได้ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
เป็นตัวช่วยที่ดีรองลงมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลย

นอะลงมามา

เอาให้ได้ ฮึบเดียว

ช่วงเวลาสำคัญของภรรยาเรา
พี่ขึ้นมากอดให้กำลังใจสักทีมา

ตัวช่วยเหลือตัวเดียวแล้วเปิดแล้วตัดสินใจเล่น

นะให้กำลังใจกัน

เดี๋ยวสิลองให้ได้เด้อ
พี่บัวคะหันหน้ามาหาเป๊ก

ทำให้เต็มที่นะคะพี่บัว
หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

อยู่ให้ไหวอย่างที่บอก สู้นะจ๊ะ ทำให้เต็มที่นะจ๊ะ
มา นะ ทำให้เต็มที่ในเมื่อเต็มที่แล้วจะผิดหรือจะถูก
ไม่ต้องไปแคร์เราทำเต็มที่แล้วนี่คือตัวเรา ชีวิตเราลูกเราสามีเรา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
การแข่งขันนะครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ

ได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี
พ่อของพี่บนหา
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอ
อย่าให้คอยเกอ
พี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าภัยงามกับไม่ยามน้ำใจ
หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน

ตอนนี้ร้องไปแล้ว
ฟังคำเฉลยจะยืนหรือจะนั่ง